จากเป็นเด็กเกเลชอบเที่ยวเตร่อะไรอย่างนี้ครับ
แล้วพอตั้งใจมาดูแลคุณพ่อคุณแม่แล้วเรามาทำร้านให้แกภูมิใจ
แกไม่เคยพูดว่าภูมิใจกับผมแต่ผมสัมผัสและรู้สึกได้

สุกของคุณแม่ตั้งนานมาแล้วแล้วก็อร่อยมาก
เรียกได้ว่าเป็นโอท็อปของบ้านเลยก็ว่าได้นะคะ

เอาใจคนที่เรารัก จิกิย่า อ่า ใช่ครับ จิกิย่า สนับสนุนโดยอีกขั้นของ
Eco Car ใหม่ Mitsubishi Attrage จากสัปดาห์ที่แล้วที่เล่าเส้นเป็นเรื่อง on tour ได้พาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องราวของ
เส้นพาสต้าต้นตำรับจากเมืองนาโปลีประเทศอิตาลี เมนูบะหมี่กวางตุ้งใส่ก้ามป
ชิ้นโตโตเจ้าแรกในประเทศไทยที่เปิดมานานกว่า หกสิบ ปี และ
เมนูโซบะต้นตำรับจากเมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่นกันมาแล้ว สัปดาห์นี้นะคะนักเล่าเส้นของเรา
On Tour ไปพร้อมกับเพื่อนร่วมทางคู่ใจเพื่อตามหา
ที่มาและเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติในประเทศไทยมาให้แฟ

ที่จังหวัดชลบุรีกันค่ะและไม่
ว่าจะเดินทางใกล้หรือไกลนักเล่า

ด้วยระบบเสริมความปลอดภัยอัจฉริยะที่มีทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าตรง
และระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วขณะ
ที่จะช่วยเตือนพร้อมกับลดความเสี่ยงในการขับขี่
เพราะฉะนั้นก็อุ่นใจกับทุกการเดินทาง
มาตรฐานความปลอดภัยที่ครบครัน
จึงทำให้การออนทัวร์มาต่างจังหวัดครั้งนี้
มาถึงที่หมายได้อย่างปลอดภัยและทันเวลาพอดีเลยล่ะค่ะ

พบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์
รายการให้พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไป
ของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทยครับ
วันนี้นะครับเรามาออนทัวร์กันที่จังหวัดชนบุรีแห่งนี้นะครับ
ที่นี่ก็คือตลาดหนองมนต์ครับตลาดของฝากที่ขึ้นชื่อนะฮะ
รวมถึงนี่เลยข้าวหลามครับดังไปทั่วประเทศกันเลยทีเดียว
แต่แน่นอนครับที่จังหวัดชนบุรีแห่งนี้นะครับ
จะต้องมีร้านเส้นเมนูนานาชาติให้เราค้นหาแน่นอน
อย่าช้าครับเพราะฉะนั้นเราตามไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
และสำหรับร้านเส้นอนาชาติที่เราจะไปออนทัวร์กันในวันนี้
พบกับเมนูก๋วยเตี๋ยวลูกเงาะเจ้าแรกและเจ้าเดียวในจังหวัดชนบุรี
เตี๋ยวไทยสไตล์ฟิวชั่นที่มาจากสูตรแกงส้มของคุณแม่
ยาวนานกว่า สี่สิบ ปี และปิดท้ายกับเมนูพูแดจิเก
เมนูเส้นหม้อไฟจากประเทศเกาหลีที่ขายดีที่สุดในย่านมหาวิทยาลัยบูรพา
ถ้าพร้อมแล้วก็ตามคุณน็อตไปอิ่มอร่อยกับเมนูเส้นร้านแรกกันเลยค่ะ
ร้านเมนูเส้นอนาชาติร้านแรกนะครับที่เราจะมา on tour กันนะครับ

เป็นเจ้าดังนะครับอยู่แถวแถวย่านมหาวิทยาลัยบูรพานะครับ
ร้านนี้นะครับเขามีก๋วยเตี๋ยวลูกเงาะครับ
เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในจังหวัดชนบุรีแห่งนี้นะครับ
อยากจะรู้แล้วว่าไอ้เจ้าลูกเงาะเนี่ยมีหน้าตาและรสชาติเป็นอย่างไร
เดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

มนต์นี่เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวหน้ามนต์เลย

จริงผมนึกว่าก๋วยเตี๋ยวหน้ามนต์มาจากใกล้ตลาดหนองมนต์

เป็นชื่อผมครับผมชื่อมนต์พอดีครับ

ก็เลยมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวหน้ามนต์แห่งนี้

เปิดเข้าปีที่หกแล้วครับผม

แต่ผมทำก๋วยเตี๋ยวมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับ

แล้วลูกก็แตกลายมาเป็นก๋วเตี๋หน้ามนต์ตรงนี้

แล้วเมื่อก่อนผมว่าเปิดผับเปิดอะไรเงี้ยครับแล้วเลิก

อยู่บางแสน ครับแล้วก็เลยเลิกแล้วก็เราจะทำอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คุณแม่ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว ก็เลยเราตั้งใจฝันไว้ ครับผม
ถ้าไม่ทำอย่างอื่นก็จะมาขายก๋วยเตี๋ยวแทนคุณแม่เป็นก๋วยเตี๋ยวหน้ามน
ตั้งใจอยู่แล้วด้วย ทุกอย่างสร้างขึ้นมาใหม่หมดเลย ตั้งใจอยู่แล้วครับผม

ก็ตอนแรกจริง ๆ แล้วเนี่ยที่ผมฝันไว้เนี่ยครับคุณน็อตจะเป็นโรงเตี๊ยมหนังจีน เพราะเมื่อก่อนคิดถึง อ่า
ก๋วยเตี๋ยวคิดถึงคนจีนก็ไปมองไปหนังจอมยุทธอะไรอย่างเงี้ยครับ

Adapt ปนเอาของสะสมตัวเองมาใช้
เลยเป็นโรงเตี๊ยมแบบ modern modern pop หน่อย
ลักษณะเอาใจวัยรุ่นมากเลยนะเป็นก๋วยเตี๋ยวเอาใจวัยรุ่นเหรอ?
นอกจากร้านจะน่าสนใจมากแล้วนะคะ
เรื่องราวของพี่มนต์เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวหน้ามนต์คนนี้

พี่มนต์เป็นชาวชนบุรีตั้งแต่กำเนิดนะคะ
เกิดมาในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยอย่างคนอื่น
เคยกินข้าววัดต้องนอนบ้านเพื่อน
และเมื่อสมัยวัยรุ่นพี่มนต์ก็เป็นเด็กที่ชอบเที่ยวเล่นไปวัน

แต่เมื่อเวลาผ่านไปพี่มนต์นะคะเขาก็ได้เห็นแม่ลำบาก
ต้องขายก๋วยเตี๋ยวที่ตลาดน้องมนต์เพื่อหาเงินเลี้ยงตัวเขา
และคิดว่าต้องหยุดเกเรได้แล้ว
แล้วก็ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองค่ะ
คิดดีทำดีเพื่อแม่เพื่อครอบครัว

คิดอยากจะทำตามความฝันในวัยเด็ก
ที่อยากจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวในสไตล์โรงเตรียม
โดยการนำสูตรก๋วยเตี๋ยวของคุณแม่มาพัฒนาต่อยอด

สไตล์การตกแต่งร้านการจัดร้านในร้าน

และกลายเป็นร้านขวัญใจนักศึกษาอย่างทุกวันนี้

วัยรุ่นคนไหนจะเอาพี่มนต์เป็นแบบอย่าง
เขาก็ยินดีมากเลยนะคะ
ทีนี้เขาบอกว่าเมนูที่เป็นซิกเนเจอร์ของร้าน
ก็คือก๋วยเตี๋ยวลูกเงาะครับผม

ลูกเงาะคือหมูสับผสมวุ้นเส้นนะครับ
แล้วก็เรามาปรุงรสในสูตรของบ้านเรา

แล้วก็มาแดปใส่เส้นใส่อะไรไปปรุงรสไป
อยากจะเห็นแล้วว่าเจ้าลูกเงาะของหน้ามนต์เนี่ย

ครับ ได้ครับเชิญครับผม ขอบุกเข้าไปในครัว โอเคไปเลยครับ
มาดูซิไอ้เจ้าลูกเงาะเนี่ยมันหน้าตาแล้วก็มีวิธีการทำอย่างไรนะครับผม
อันนี้คือส่วนผสมในการทำลูกชิ้น ลูกชิ้นเงาะนะฮะ ใช่ครับลูกชิ้นเงาะครับผม

เนื้อหมูผสมกับหมูเด้งครับผมหมูเด้งก็คือเราก็ต้องทำ
ใช่เราก็ใช้เนื้อหมูมาผสมต่อให้มันเป็นหมูเด้งก่อน
แล้วก็มาผสมเนื้อหมูอีกทีเหรอใช่ ไม่งั้นมันจะไม่จับแล้วไม่เหนียวหนึบครับผม

แล้วก็มีวุ้นเส้นนะครับอันนี้เป็นผงสูตรของร้านนะครับ
มีพวกน้ำตาลน้ำปลาพริกไทยอะไรเงี้ย

แล้วเราก็เอาเข้าไปผสมกันตรงนี้ใช่แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับแล้วก็ปั้น

โดยทางร้านจะเลือกใช้เนื้อหมูล้วนส่วนที่ดีที่สุด
ผสมกับหมูเด้งเพื่อให้ได้เนื้อหมูนุ่มและจับตัวเป็นก้อน
ผสมกับวุ้นเส้นตัดที่แช่น้ำไว้ประมาณสิบนาที
แต่เคล็ดลับความอร่อยก็อยู่ที่เครื่องปรุงที่เป็นสูตรลับ
นำมาผสมและคลุกเคล้ากับวุ้นเส้นให้เข้ากัน
จากนั้นนะคะก็ใส่หมูลงไปคลุกเคล้าอีกที
แล้วก็นำมาปั้นเป็นลูกกลมขนาดกำลังทาน

นำไปแช่เย็นประมาณครึ่งชั่วโมง

ก่อนจะนำไปต้มในน้ำซุปเพียงเท่านี้
ก็จะได้ลูกชิ้นเงาะที่เหนียวนุ่มเด้งอร่อยขายดิบขายดี
จนต้องปั้นกันมือระวิงเลยทีเดียวค่ะ
ใครอยากลองต้องรีบมาตามชิมแล้วล่ะ เอาละครับ
นะฮะเมนูยอดนิยมของทางก๋วยเตี๋ยวหน้ามนต์นี่เลย
ที่เจ้ามนำเสนอวันนี้นะครับ

ก็เป็นกระดูกหมูนะครับหรือเขาเรียกกันคาตังนะครับผม

อันนี้ในน้ำซุปนี่มีอะไรบ้างอะเดี๋ยวขออนุญาตตักเลยอะ
เราก็จะใส่ไปเป็นมีทั้งลูกชิ้นเงาะหมูเด้ง อันนี้ลูกชิ้นเงาะนะฮะนี่อ๋อ
หน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เอง ใช่ครับแล้วก็มีลูกชิ้นปลา
วุ้นเส้นมันเป็นเส้นออกมาเหมือนเป็น ลูกเงาะนะฮะก็เลยตั้งลูกชิ้นเงาะร้านนี้ ใช่เหมือนลูกเงาะ ลูกชิ้นหมูครับ
ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นปลาแล้วสุดท้ายมีลูกชิ้นปลาครับ
มีหมูเด้งครับผมอันนี้ก็คือหมูเด้งใช่หมูเด้งนะฮะอันนี้ต้มอยู่ในนี้เลย
ใช่ก็จะทำให้น้ำซุปเพิ่มความเข้มข้นและหวานขึ้นครับผม
เคแล้วส่วนผสมอื่นมีอะไรบ้างครับในการทำก๋วยเตี๋ยวโบราณตรงนี้
เตี๋ยโบราณก็จะมีปลาเส้นนะครับ ผม ปลาเส้นนะฮะปลาเส้นครับ
ก็มีตับหมูตับหมูครับผมอ่า
มีหมูสับปะช่อครับผม หมูสับปะช่ออันนี้ปรุงรสไหม
ปรุงรสครับอันนี้ปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะครับผม
แล้วก็มีไข่ต้มครับไข่ ต้มนะครับอ่า
เกี้ยวกรอบครับ ครับ ผม ครับ เกี้ยวกรอบ อ่านะฮะมีน้ำตาล ธรรมดา
แล้วก็น้ำยำของเราอ๋ออันนี้ปรุงเรียบร้อยแล้ว
ปรุงมาแล้วครับ อ๋อนี่ปรุงรสเรียบร้อยด้วย ใช่ครับ
จะได้ไม่มีผิดเพี้ยนกับรสชาติของเวลาพนักงานที่ปรุงรสให้ครับ
แสดงว่าใครทำก็อร่อยเหมือนกันเหมือนกันครับ
น้ำยำเราเนี่ยเราใช้น้ำมะนาวแท้ กับกับถั่วคั่วเองเนี่ย ครับ
จะทำให้หอมและอร่อยครับ ใช่ หอมมัน ใช่ไหมครับผม
รู้เรื่องเครื่องปรุงหลักแล้วเส้นล่ะเส้นเรามีเส้นอะไรบ้าง
เรามีเหมือนเส้นปกติทั่วไปนะครับแต่เราจะมีที่แตกต่างที่เราใช้เนี่ย
ทางร้านจะใช้ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ของตลาดหนองมน
จะมีกรรมวิธีของโรงงานที่หนองมนที่คนก็ชอบมาซื้อเส้นจะเหนียวนุ่ม

เส้นจะไม่ใหญ่มากนะฮะอย่างที่เห็นนะฮะแต่เส้นใหญ่จะขนาดกำลังดี
หมี่ของผมก็ใช้ของอาม่าที่เยาวราชครับให้อาม่า ทำมาอร่อยมาก อ๋อ
วันนี้ผมมาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวหน้ามนต์แล้ว

โอเคเส้นใหญ่โบราณบวกลูกชิ้นเงาะหนึ่งที่
เรียบร้อยแล้วครับกับเมนูเส้นใหญ่ โบราณบวกลูกเงาะนะครับผมนี่นะฮะ โบราณบวกลูกเงาะครับผม
ในนี้ใส่อะไรบ้างครับเนี่ย เป็นเครื่องผสมของสูตรโบราณแล้วเราปรุงรสมาให้เลยครับคุณน็อต
ลองกินลูกชิ้นเงาะก่อนเลยดีกว่า

แล้วไม่ใหญ่เกินไปครับกำลังดีสัมผัสแรกเนี่ยจะได้รสชาติหวานก่อนหวานแล้วให้ต
ด้วยเปรี้ยวทีหลังแล้วก็เค็มเรียกว่าเป็นรสชาติที่ปรุงลงตัวเรียบร้อยแล้วเอามาลองน้ำซุปกันดูบ้างนะฮะ อันนี้น้ำซุปสูตรคุณแม่ ใช่ครับผม
เฮ้ยหวานว่ะหวานน้ำต้มกระดูกอะเนอะ ใช่ครับ
ส่วนผสมของที่เราใส่หม้อไปเช่นหมูเด้งหมูเงาะต่างๆจะเพิ่มความหวาน

อันนี้จะเพิ่มความหวานก็คือจากเนื้อหมูนี่แหละที่เราใส่เข้าไปใช่ไหมครับผมแหม่บรรยากาศร้านอย่างที่บอก
ข้างบนนี่ดีข้างล่างอีกนะ มีเชิดสิงโตด้วย ข้างหลังมีกำแพงเมืองจีนด้วย ครับผม
นี่คือความชอบล้วนเลยของทางพี่มนต์
ใช่ครับเอาพวกกิมมิคต่างของเมืองจีนมาเล่นเช่นแบบท่านประธานเหมาเจอตุงเนี่ยครับครับผม
แต่ใส่หน้าผมเข้าไปอะไรอย่างนี้ครับ อ๋อนี่คือ
นี่คือหน้าพี่มนต์เหรอ นี่คือหน้าพี่มนต์เลยเหรอ ดูสิเหมือนไหมเนี่ย เออไว้ก็มีส่วนคล้ายๆนะเพียงแต่ว่าไม่ได้ใส่แว่นเท่านั้นเอง ใช่ครับ ครับ
ถามถึงชื่อก๋วยเตี๋ยวหน้ามนต์ก่อนครับทำไมต้องเอาชื่อตัวเองมาตั้งเป็นชื่อร้าน
เมื่อก่อนนะครับพวกนักศึกษามอบูเนี่ยเวลาเขาจะทานข้าวครับคุณน็อต เอ้ยกินข้าวไหนวะกิน ข้าวหน้ามอ อืม อืม
ผมเลยเอ้ย เราชื่อมนเราจะเปิดก๋วยเตี๋ยวกินข้าวหน้ามอกินก๋วยเตี๋ยวหน้ามนมันคล้องจองกันดี
มันคล้องจองกันก็เลยกลายเป็นว่าต่อไปบางคนไปกินข้าวหน้ามอบางคนมากินก๋วยเตี๋ยวหน้ามนต์

แน่นอนไม่ได้มีแต่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวที่นี่มีเมนูอีกมากมายเลย

เมนูที่นี่มีทั้งหมดกี่อย่างแบ่งเป็นอะไรบ้าง มีก็ยี่สิบสาม

ก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยว เย็นตาโฟ ก๋วยเตี๋ยวเต้าหู้พะโล้ครับแล้วเราก็ ยังมีเมนูข้าวด้วย อืม อืมอืม
จากลูกแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวในตลาดณวันนี้เป็นเจ้าของกิจการร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังแห่งจังหวัดชลบุรีแห่งนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ก็ผมก็ดีใจนะครับดีใจที่เราจากเป็นเด็กเกเรชอบเที่ยวเตร่อะไรเงี้ยครับ
แล้วพอตั้งใจมาดูแลคุณพ่อคุณแม่แล้วเรามาทำร้านให้แกภูมิใจ
ถึงแกไม่เคยพูดว่าภูมิใจกับผมแต่ผมสัมผัสและรู้สึกได้ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราภูมิใจในใจเราลึกๆแหละครับ อืม

คุณผู้ชมดูรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องของเราเนี่ยมาที่ร้าน
ผมก็จะแจกน้ำให้ทุกคนนะครับเป็นน้ำเก๊กฮวยเลยนะครับ
ให้ทุกคนเลยเหรอ ให้ทุกคนที่มาจะบอกมาจากรายการครับผม
ถ้าเกิดว่าบอกมาจากรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องวันนี้เท่านั้น
ใช่ คนละหนึ่งแก้ว ถูกไหมครับผมรับไปเลยน้ำเก๊กฮวย คนละหนึ่งแก้วนะครับผม
คุณผู้ชมมาเที่ยวชนบุรีจะมาลองชิมก๋วยเตี๋ยวหน้ามนต์มายังไง
มาจากกรุงเทพนะครับ ถ้ามาถึงแยกลงหาดบางแสน
แล้วก็เลี้ยวขวาลงหาดบางแสนนะครับแล้วก็ตรงมาเรื่อยก่อนถึงมบุรพานะครับ
จะมีทางแยกมีป้ายร้านมอมู่ปลาเผาอยู่นะครับ
เปิดแปดโมงครึ่งนะครับถึงหนึ่งทุ่มครับ

ที่มาจากสูตรแกงส้มแสนอร่อยของคุณแม่
ที่มีอายุยาวนานกว่า สี่สิบ ปี
อร่อยเข้มข้นครบรสอบอุ่นพลาดไม่ได้เลยล่ะค่ะ